ตอนที่เอาตัวออกมาแล้วจะขึ้นมา
เออมีช็อตนี้ พี่ว่าเขาตึงๆหน่อยนะ
พี่แล้วรู้ป่ะไม่ใช่แค่ช็อตที่เราปล่อยให้คุณผู้ชมดูนะ
ช็อตหลังจากนั้นพอเดินนักข่าวก็ถาม
เครียดเปล่าเครียดเปล่าไม่เครียดแต่รำคาญ
พี่ว่าเขาตึงนะพี่คนนี้เขาตึง
เมื่อวานนี้ไปทำแผนสารภาพหมดเลย
แต่ละขั้นตอนเป็นยังไงจอดรถรออยู่ตรงไหน
พอเสียแป้งทำไม่สำเร็จตั้งแต่คืนวันที่ยี่สิบ
เอากลับไปนอนกันก่อนแล้วหลังจากนั้นค่อยมาใหม่
นี่ค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
ตำรวจคุมตัวมาหนอนสุธิวัฒน์ขุนนรงค์
พาไปชี้จุดที่ก่อเหตุที่พาเสียแป้งนาโน
หนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ไปชี้จุดต่างไปทั้งหมดห้าจุดค่ะ
คือเขาสารภาพหมดแหละว่าพาเสียแป้งหนี
เล่าให้ฟังว่าไงรู้ไหมตีสี่ของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
ขับรถเก๋งมาจอดหน้าโรงพยาบาลนะ
มีกระบะมิซูสีขาวของปอยจอดเทียบอยู่ทางขวามือ
แต่ตอนนั้นไม่ได้เข้าไปในโรงพยาบาลนะ
แล้วเขาก็ขับออกไปซื้อของกินที่ร้านสะดวกซื้อ
ในพื้นที่ตำบลท้ายสัมเภาที่อำเภอพระพรม

ตำรวจเขาพาไปแต่ละจุดแต่ละจุดเลย
ตอนที่เข้ารีสอร์ทปอยอยู่ห้องเลขสี่เบอร์สี่
หนอนเนี่ยพักห้องเลขยี่สิบเจ็ดด้านหลังของสองห้องติดกัน
ส่วนบิ๊กบิ๊กกับบิ๊กพักห้องเลขยี่สิบหก
อันนั้นคือต่างคนต่างอยู่กับเมีย
แล้วพอมาห้าทุ่มวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
หนอน ขับรถเก๋งไปจอดหลังโรงพยาบาล
อันนี้ไปอีกรอบนึงนะ หลังตึกอายุรกรรมหญิงเก่าอืม
ตอนนั้นเห็นเสียแป้งเดินถือปืนลงมาจากอาคารพร้อมกับปอย
นี่ภาพที่เราเปิดให้ดูหนอนยิ้มตลอดเลยนะคุณผู้ชม นะ ใช่

แต่คุณผู้ชมถ้าเกิดเป็นแบบนี้เดี๋ยวนะ
ทุ่มยี่สิบเอ็ดตุลาหนอนขับเก๋งไปจอด
แล้วเห็นเสียแป้งเดินถือปืนลงมาจากอาคารพร้อมกับปอย
อ้าวแล้วภาพจากกล้องวงจรปิดอะที่เราเห็นตอนเที่ยงคืนหกนาที

นั่นแปลว่าเสียแป้งหนีตั้งแต่ห้าทุ่มของวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลา
ไม่ใช่เที่ยงคืนหกนาทีตามเวลากล้องวงจรปิดอันนี้นะสิ

ถูกไหมเพราะว่าหนอนบอกตำรวจแบบนี้
เสียแป้งเปิดประตูหลังฝั่งขวาเข้าไปนั่งแทรกตัว
ระหว่างคาซีสของลูกหนอน
ตอนนั้นน่ะหนอนบอกว่าหนอนไม่ได้อยากพาหนีนะ

มีมิดซูของปอยแล้วก็อีซูซูของบิ๊ก

หลังจากนั้นหนอนจอดให้เสียแป้งเปลี่ยนไปนั่งรถกระบะของปอย
แล้วก็ไปเปลี่ยนกันริมถนนสาย สี่ศูนย์แปด ตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
แล้วก็ขับต่อไปจนถึงเขาพับผ้าเป็นรอยต่อจังหวัดตรังกับพัทธลุง
แล้วก็แยกย้ายหนอนเอารถเก๋งไปจอดไว้หลังบ้านของหนอนที่พัทธลุง
ลองฟังตอนที่หนอนทำแผนค่ะ

หนอนเป็นคนขับถูกไหมในรถมีลูกกับเมียอยู่ด้วย
นอนบอกว่าไม่ได้รู้เห็นกับการพาเสียแป้งหนีนะ
แล้วก็บอกว่าตอนแรกจะพาไปเช่าบ้านอยู่เกาะลันตาที่กระบี่
แต่ว่าปอยโทรตามเอ้ยมาที่นี่มาที่นครศรีธรรมราช
ตัวหนอนหนอนไม่ชอบเสียแป้งอยู่แล้ว
แต่ด้วยความที่บิ๊กกับปอยมันเป็นเพื่อนไง
มันก็ต้องจำใจทำหน้าที่ขับรถนำไม่รู้มาก่อนหรอกว่าเสียแป้งจะหนีจากโรงพยาบาล
ตกกระดายพลอยโจรว่างั้น

หลังจากทำแผนเสร็จเนี่ยตำรวจก็คุมตัวหนอนไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราช
แล้ววันนี้เดี๋ยวจะนำตัวฝากขังนะคะ
แล้วก่อนจะนำตัวหนอนไปทำแผนเนี่ยคุณผู้ชมเมื่อวานนี้
โอ้โหเห็นแล้วก็เมียอุ้มลูก

สี่เดือนคุณผู้ชมเอ้ย ลูกมองพ่อผ่านกระจกแบบนี้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจสามี สงสารเด็ก

ทั้งหมดก็ไม่ได้คุยเรื่องคดีหรอก
แต่ว่าก็สอบถามความเป็นอยู่ปกตินั่นแหละว่าเป็นยังไงบ้าง
เมียหนอนยืนยันนะว่าเธอไม่เคยพูด
ว่าสามีไปส่งเสียแป้งที่ชายแดนมาเลเซีย
วันแรกวันแรกมันมีข้อมูลมาบอกว่าเมียบอก

อันนี้หนูยืนยันว่าหนูไม่ได้พูดค่ะค่ะ
เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงค่ะ

ครับว่าก่อนหน้าเนี่ยใครประสานหนอนมาบ้างเรื่อง อันนั้นหนูไม่ทราบเลยค่ะว่าสามีหนูทำอะไรอะไรหนูไม่ทราบค่ะ
รื่องนี้ค่ะว่าเขาคุยกับใครยังไงหนูไม่ทราบค่ะ แล้วพี่หนอมไปรับเรามาวันไหน วันที่

บุรีค่ะ เพิ่งไปรับมาตอนหลัง ตอนที่เราได้เจออะไรเงี้ยเขายืนยันไหมว่าแบบเขาไม่ได้ไปส่งเสียแป้งหรืออะไรยังไง ค่ะ ใช่เขาก็ยืนยันว่าเขาอะไม่ได้ไปส่งเสียแป้งที่ชายแดนค่ะ

ส่วนเรื่องการทำงานของกรมราชธรรมเนี่ยคุณผู้ชมก็ถูกตั้งคำถามอยู่เหมือนกัน
โอ้โหเรื่องราวนี้ก็ผ่านมาสิบกว่าวันแล้วนะ

ไปที่โรงพักเมืองนครศรีธรรมราช

นี่คือตรวนขนาดใหญ่ที่ใช้พัฒนาการเสียแป้ง
เอามามอบให้กับรองผู้กำกับสอบสวนสพเมืองนครศรีธรรมราช
เพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบคดีด้วยครับ
ใช่ แล้วก็คุณผู้ชมต้องดูไงเรื่องนี้นอกจากที่จะขยายผลไปเรื่อย ๆ แล้ว
ล่าสุดผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชโดนหมายจับแล้วนะคะ

ใช่สารจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยอนุมัติหมายจับสองคน
คือนายวรินทรทองประจงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี กับนายเอกลักษณ์ชัยการอายุ สามสิบห้า ปี
ผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชก็ต้องโดนละค่ะ
ข้อหาก็คือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดนหนึ่งห้าเจ็ดนะ
จนทำให้ผู้ต้องขังหลบหนีออกจากโรงพยาบาล
แล้วเดี๋ยวตำรวจจะออกหมายเรียกผู้คุมทั้งสองคนให้มาสอบปากคำ
แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาต่อไปด้วยนะคะ
ครับ โอ้โหนี่ไงถึงบอกว่าตามกันอยู่เรื่อยเลยนะ เออ
นี่ก็บีบวงแคบเข้าไปเรื่อยนี่เสียแป้งตอนนี้ยังไม่รู้อยู่ที่ไหน
แต่ว่าลูกน้องสารภาพไปแล้ว